อีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของภาพถ่ายวิญญาณหลอน
เคยสิคะ ค่ะ กลัวค่ะ หนังดังเลยนะ เอาใครจะไปเชื่อครับ
มันมีภาพเหตุการณ์ที่ถ่ายเอาไว้แล้วลักษณะคล้ายเหมือนติดวิญญาณเอาไว้
เพราะว่าสองสามีภรรยาเขาขับรถไปด้วยกันดูจากภาพไปด้วยนะ
สภาพรถเนี่ยตอนเกิดอุบัติเหตุมันเป็นลักษณะแบบนี้
เขายืนยันว่าไปกันสองคนแล้วเกิดอุบัติเหตุคือสองคนที่ได้รับบาดเจ็บ
แต่ตอนถ่ายภาพเขาบอกว่ามันติดวิญญาณไปด้วยมันมีภาพมีคนอยู่ด้านหลังไปด้วย
แล้วเขาก็ยังยืนยันต่อนะเฮ้ยก็ไปกันสองคนจริงๆไม่มีใครอยู่ด้านหลัง
อะไรภาพข้างหลังนี้มันมายังไง อะเดี๋ยวเล่าเรียงให้ฟังกันนะครับ ใครอะ
คือสองสามีภรรยานะครับขับรถไปตามถนนเส้นท่าเรือนะครับเพื่อเข้าตัวเมืองสระบุรี
ก่อนผ่านสามแยกหนองแซง ในช่วงนั้นนะ ภรรยาเล่าว่าจู่ๆสามีบอกให้คาดเข็มขัดนิรภัย
จากที่แบบไม่เคยพูดเลยนะแล้วในช่วงนั้นเนี่ยฝนตกอย่างหนัก
พอใกล้ถึงสามแยกมันเป็นโค้งไงมืดมากเลยเปิดไฟสูง
ตกใจเห็นงูตัวเบอร์เริ่มเลย นอนขวางเต็มถนนสองเลนเลยนะ
ตกใจหักหลบรถคว่ำอย่างนี้ เสียหลักตกลงข้างทางพลิกคว่ำถึงสี่ตลบ
และอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมฮะรถเนี่ยมันสภาพยับเยิน
แต่คนขับทั้งสามีทั้งภรรยาเจ็บเล็กน้อย แล้วก็ออกมานั่งข้างๆรถ เป็นไงคะ
แล้วก็อึ้งมากเพราะว่าสภาพรถอย่างที่บอกคือไม่น่ารอดมาได้ ใช่
แล้วในช่วงที่มีกู้ภัยมาช่วยเหลือนะครับช่วงที่ยกรถอะไรเนี่ย
แล้วก็มีการถ่ายลงถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปเนี่ยเขาบอกว่าติดภาพผู้ชายและผู้หญิง ค่ะ
นั่งอยู่ในรถด้วย ไม่ใช่เขาเขาออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว
ตัวเขาเนี่ยออกมาถ่ายสภาพรถเก็บไว้แต่เห็นใครอยู่ในรถอะ
เนี่ยเป็นภาพลักษณะแบบมืดแบบว่าเบลออยู่ด้านหลังอย่างนี้
เหมือนมีคนนั่งเบาะหลังแล้วโผล่หน้ามานิดนึ
ใช่ครับทั้งสองสามีภรรยายืนยันว่ามากันสองคนครับไม่ได้พาใครมาด้วยนะครับ
นางสาวน้ำฝนจันทรอายุยี่สิบสองปีเล่าว่าเธอถ่ายภาพความเสียหายของรถอยู่
จะส่งให้ญาติดูวันต่อมาญาติบอกว่ามันเหมือนเห็นมีผู้ชายอยู่ในรถนะ
กลับมาดูละเอียดก็ตกใจอะครับเฮ้ยเออมันก็คล้ายๆคลับคล้ายคลับคลาวว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
แต่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งบอกว่าก็มากันสองคนนะเฮ้ยไม่ได้พาใครมาด้วย

มีแต่คนบอกว่าเฮ้ยเขามาเอาผัวเมียหรือเปล่า
เพราะว่าในรูปคือไม่เห็นผู้ชายเป็นผู้หญิง
และในรถก็คือมีหนูกับแฟนมาแค่สองคนอะไรอย่างนี้
ตอนแรกถ้าถามว่าเชื่อไหมเชื่อพี่เชื่อแบบเชื่อเต็มร้อยเลยนะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมามันเป็นอะไรอะไรยังไง
แต่คือเราก็เข้าใจแหละว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่เชื่อก็ได้
เรื่องคนตายอะไรอย่างเงี้ยผมไม่กลัวครับผมกลัวตอนที่ น้องผม ส่งมาให้ดูว่ามีคนอยู่ในรถนะพี่
ผมตอนนั้นผมไปหาหมออยู่นอนอยู่ให้เช็คร่างกายว่าเป็นอะไรไหมอะไรอย่างนี้พี่
น้องชายผมน้องเขยผมก็ส่งมาให้ดูผมก็ขยายดูผมก็ขนลุก
ลอดเวลาครับแล้วพอผมมาตรงนี้ทีไรมันเหมือนจะเป็นลมครับ
มันอาจจะเกิดจากความกลัวก็ได้นะมันอาจไม่ใช่อาจจะเป็นเรื่องลี้ลับก็ได้
มันแล้วแต่คนเชื่อพี่แต่ที่ผมเชื่อคือพระช่วยผมครับ
ฟังตอนแรกที่ผมเล่าไปแล้วก็ฟังเสียงสัมภาษณ์แล้วรู้สึกไงขนลุกนะ
ขนลุกอะแต่เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าที่เขารอดเพราะว่าพระช่วย
คือเท่านั้นมันยังไม่พอที่เรื่องถ่ายภาพติดตอนแรกถ่ายภาพติดที่เป็นลักษณะคล้ายๆผู้ชายใช่ไหมในที่เกิดเหตุ
แล้วมาถ่ายที่ที่ที่โรงพัก ครั้งนี้เห็นเป็นผู้หญิงฮะ โอ้ยเออนี่นี่
เห็นชัดเหมือนกันนะ สองภาพแล้วนะ สองภาพแล้วนะภาพแรกเห็นผู้ชายนะภาพที่สองเห็นเป็นผู้หญิงนะ ชัดมาก
อันนี้คือคือไม่ต้องตีความไม่ต้องแบบว่าดูกันนานๆอะฟุบเดียวเห็นเลย นี่ไง นี่คือภาพแรก นี่คือภาพแรกเขาบอกว่าติดลักษณะคล้ายผู้ชาย
ส่วนอีกภาพที่ดูไปเมื่อตะกี้ ติดเป็นผู้หญิง ค่ะต้องไปทำบุญให้เขาแล้วล่ะ
ก็ต้องถามต่อครับแล้วเอ๊ะไอ้รถที่มันสภาพอย่างเงี้ย
รอดมาได้ไงเนี่ย คำถามยอดฮิต ใช่ไง
เพราะฉะนั้นไปถามแล้วก็ได้คำตอบมาแบบนี้นะครับ
นายอานัทเนี่ยคนที่เป็นผู้ชายเนี่ย สามีนะ

ห้อยพระผงหลวงปู่ทวดวัดประสาทบุญญาวาส เอาไงคาถาไง คาถาหลวงปู่ทวด ต้องคาถา
นะโมโพธิสโตอคันติมยาอิติภักควา
ก่อนเวลาเราน้อยเดี๋ยวไปดูอีกคนนึงก่อน
นางสาวน้ำฝนคุณภรรยา

เขาเตือนกันบอกว่าคาดเข็มขัดนิรภัยก่อน
นี่นี่อันนี้สำคัญที่สุด
ทำให้หนักเป็นเบา ถูกต้องครับ
มันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนตัวตายตัวแทน
มีความเป็นไปได้ในเรื่องของความเชื่อ

เราเล่าให้ฟังแบบนี้เนี่ยมันมีทั้งเรื่องของความเชื่อก็มี
และยังไงซะพอติดตามแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของการคาดเบลต์กันไว้ ดีกว่าแก้ แย่ ใช่ ใช่